คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะผู้ชายวัยสี่สิบหกปี
ฆ่าคู่ขาตัวเองวัยสี่สิบเจ็ดปีด้วยวิธีการใช้ขวานเนี่ย
จามหัวเอาค้อนปอนทุบใบหน้าจนเละค่ะ
คือดูจากลักษณะการฆ่ารู้เลยว่าต้องโกรธแค้นมาก
ถามว่าทำไมทำแบบนี้เขาบอกว่าผิดสัญญารัก

ผิดสัญญารักก็เลยต้องเจอแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มนะคะ
หน้าบ้านเลขที่หนึ่งแปดเก้าที่บ้านปากค่ายช่องแมว
ตำบลหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ
คนตายคือนายทองสายจ่าทันอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
สภาพเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่บนแคร่ไม้ไผ่
ถูกของแข็งทุบใบหน้าหลายแผลจนเละสมองไหลเลยค่ะ
ใกล้กันก็มีขวานมีค้อนปอนแล้วก็ท่อนไม้เปื้อนเลือดตกอยู่
นายสมัยจ่าทันพี่ชายผู้ตายเนี่ย
แล้วก็นางบุญธาจาทันแม่ของผู้ตายบอกว่า

ลูกชายนายทองสัยเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่กับนายสถิต
เกณฑ์ชัยภูมิวัยสี่สิบหกปี
ซึ่งเขาเป็นคนรักกันนะคะ
นายสถิตกับนายทองใสเป็นคนรักกัน
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่มาช่วยกันสร้างบ้านให้กับนางบุญธา
พอตกเย็นก็ดื่มเหล้ากันที่แคร่ไม้ไผ่
สักพักสองทุ่มได้ยินเสียงทะเลาะกัน

ใครเอาอะไรทุบอยู่หลายครั้ง

คิดว่าคงฆ่าไก่เอามากินแกล้มเหล้า
แต่เดินออกมาจากบ้านเท่านั้นแหละค่ะ

เสียงที่แม่ได้ยินก็คือหัวของลูกแม่
ถูกทุบจนเละ
สภาพเลือดท่วมตัวเลยค่ะ
ซึ่งแม่บอกว่า
แม่รู้ปัญหาของทั้งคู่

จับตัวนายสถิตได้ที่บ้านของพี่สาว
ซึ่งก็อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สามกิโลเมตรนะคะ

ถามอะไรก็บอกไม่รู้ไม่เห็นบ่ายเบียงตลอด
สุดท้ายตำรวจเค้นหนักเข้ายอมรับสารภาพบอกว่า
ตัวเขากับนายทองสัยเนี่ยสัญญากันเอาไว้
สัญญาว่าจะรักกันแล้วก็จะตายไปพร้อมกัน
โอ้โหซึ่งแม่ก็รู้ว่าสองคนนี้เขามีปัญหาแบบนี้มาก่อน
คือรักกันเคยสัญญงสัญญิงสัญญาอะไรกันไว้ว่าอย่างนั้นเถอะ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะคนตายนายทองใส
เขาเคยมีภรรยามาก่อนก่อนที่จะมารักกับนายสถิตเออ
แล้วที่ว่าผิดสัญญาก็คือนายทองใสขอกลับไปคืนดีกับภรรยาเก่า
โอ้โห เขาทนไม่ได้ไหนสัญญาว่าจะรักกันจะตายพร้อมกันไง
ถ้าผิดสัญญาแบบนี้ก็ตายซะเลยดีกว่า
เอาค้อนเอาขวานทุบหัวจนเขาเสียชีวิตแล้วก็หนีไปบ้านพี่สาว
ตอนนี้นายสถิตถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ
ไม่รู้ว่าพันธสัญญามันจะผูกพันกันอยู่ไหม
ถ้าคุณบอกว่าจะรักกันและตายไปพร้อมกันตอนนี้อีกคนนึงตายแล้ว